จักรยานมันก็ต้องมีสองล้อปั่นกันไป

Huh?

ล้อจ๋าขอลาไปก่อน

เราเอามาให้ดูนี่อาจจะเหมือนว่ามาหยอกมาล้อกัน

บางทีจะคำก็คำไม่ออกนะ
เจ็บแทนจุกแทนคนปั่นจักรยานคันนี้เหมือนกัน

ไอ้ล้อหน้ามันไม่รอ
แหมแต่พี่เขาการปั่นเขาก็ค่อนข้างผ่านผลหน่อยไง

อาจจะด้วยความที่รถอาจจะชำรุดหรือเปล่าไง

มันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคุณนะ

จะขับรถอะไรก็ตามเช็คก่อน
รถพร้อมไหมร่างเราพร้อมไหมถนนพร้อมไหม
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเจ็บตัวเปล่านะคะ

รถจักรยานยนต์ก่อนจะขี่รถจักรยานเองเนี่ย
เติมลมหรือยังก็ดูดีด้วย
มันต้องเติมลมบ่อยไงรถจักรยานใช่ไหมล่ะ